รวจคะแนนนิยมคือถ้าวันนี้คุณเลือกตั้งใหม่
ถ้าวันนี้คุณเลือกตั้งใหม่คุณจะเลือกใคร
เมื่อวานน้ำแข็งก็แบบแตะไปหน่อยนึงแล้วใช่ไหม

มหาวิทยาลัยศรีปฐุมร่วมกับดีโหวตนะครับ
เปิดผลการสำรวจคะแนนนิยมหลังการเลือกตั้ง
เพื่อประเมินความพึงพอใจของประชาชนแต่ละพักการเมือง
ในประเด็นที่ว่าหากนะหาก
หากมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งในวันนี้
คุณจะเลือกพักใดจากกลุ่มอาชีพทั่วประเทศ

เขาโอ้โหใช้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ตัวอย่างนะ
พบว่าพักเก้าไกลนะครับมีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้น หกสิบสองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ นะ

พักรวมไทยสร้างชาติลดลงลดลงร้อยละนะครับ ศูนย์จุดแปดสี่ หรือ ศูนย์จุด
พรรคพลังประชารัฐลดลง
พรรคประชาธิปัตย์ลดลงนะฮะร้อยละ เก้าจุดเก้าหก หรือ เก้าจุด
แล้วพักเพื่อไทยโอ้โห พักเพื่อไทยคะแนนนิยมลดลง หกสิบสองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ครับ

แล้วไอ้ที่ลดลงเกือบทั้งหมดนั้นหรือไปไหน

ก้าวไกลฮะการที่พักเก้าไกลได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ
เป็นเพราะคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยไหลไปอยู่ก้าวไกลนะครับ
เมื่อกี้หกสิบกว่าไหลไปเท่าไหร่ไหลไป ห้าสิบเอ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะครับ
ส่วน สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นี่ไหลไปอยู่พรรคอื่น
ส่วนประเด็นส่วนประเด็นนะครับอย่างอย่างลองลองฟังต่อ

ส่วนประเด็นนโยบายรัฐบาลเพื่อไทยข้อใดที่อยากให้ทำสำเร็จมากที่สุดสามอันดับแรกมีอะไรบ้าง

เงินเดือนใช่น้ำแข็งเงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้า
นะครับนี่แหละครับพอถามต่อว่า

สมมุติเพื่อไทยเนี่ย เขาทำพวกนี้สามข้อนี้
สำเร็จเนี่ยคุณจะเลือกเพื่อไทยไหม

ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง บอกว่าเลือกแน่นอน เลือกแน่นอน ครับ
ร้อยละยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้าบอกว่าอาจจะเลือกนะครับ
สำหรับประเด็นการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับฉบับใหม่ทั้งฉบับเนี่ย
ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดห้าสาม เห็นชอบให้จัดทำนะครับแต่ว่าร้อยละ สิบสองจุดหนึ่งสี่ บอกว่าไม่เห็นชอบ
ควรแก้รายมาตราแสดงว่าพรรคเพื่อไทยนอกจากเรื่องการต่อรองแล้วเขาก็อ่านเกม
ปากท้องไม่ดีขึ้นเขาอาจจะเรียกคะแนนนิยมกลับมาจากประชาชนได้ไง

ถ้าเราดูตามโผยังไม่มีชื่อท่านนะ
ใช่ นี่แหละคนก็คอมเมนต์มาเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าคงได้ตำแหน่งที่โอเคแหละ
ประธานคณะกรรมธิการอะไรแบบนี้รอดูรอดู ครับ ครับ